ข่าวแรกที่จะเริ่มวันนี้อาจจะไม่ใช่เรื่องดีสักเท่าไหร่ค่ะ
สองสามีภรรยาคบกันมานานมีลูกด้วยกันแล้วหนึ่งคน
ลูกเนี่ยอายุเก้าขวบแล้วนะคะแล้วปรากฏว่าฝ่ายภรรยาเนี่ยเขาไปทำงานที่ใหม่
ก็ต้องเจอคนมากหน้าหลายตา ฝ่ายสามีก็เริ่มรู้สึกระแวง ค่ะ
รู้สึกมันมีอะไรเอกใจไม่ชอบมาพากลตามไปดูเห็นภรรยาซ้อนมอเตอร์ไซค์ผู้ชายคนหนึ่งไป
ก็ระแวงว่าผู้หญิงเนี่ยภรรยาเนี่ยจะปันใจให้กับผู้ชายอื่น
สุดท้ายคว้ามีดพกอะค่ะแทงร่างภรรยาจนพลุนสิบสี่แผลตายค่ะที่
โอ้โหแต่ว่าที่ก่อเหตุเนี่ยค่ะตัวสามีพาลูกไปด้วย
ลูกสาววัยเก้าอายุเก้าขวบแล้วลูกสาวก็ถามว่าพ่อเกิดอะไรขึ้นเกิดอะไรขึ้น
โอ้โหคือมันเป็นเรื่องที่น่าสลดมากที่เด็กวัยแค่นี้ต้องมาเจอเหตุการณ์อะไรแบบนี้
ให้คุณผู้ชมฟังแบบนี้นะคะเหตุการณ์นี้มันเกิดขึ้นในซอยริมทางด่วนสองเขตพระขนงกรุงเทพ
สี่ทุ่มเมื่อคืนนี้เองค่ะเดินเข้าไปในซอยประมาณสักสิบเมตร
ที่ริมป่ารกร้างริมถนนเนี่ยก็จะเจอภาพนี้ค่ะศพของนางวันดีช่างเรือนกูลวัยสี่สิบเอ็ดปี
นอนหงายเสียชีวิตจมกองเลือดแพทย์ตรวจชนะสูตรแล้วก็พบว่ามีบาดแผลถูกแทงเข้าที่คอ
เข้าที่ตัวรวมแล้วทั้งหมดเนี่ยสิบสี่แผลโอ้โหคอนี่จุดตายเลยนะคะ
เส้นเลือดใหญ่อยู่ตรงนั้นเลยอะ ใกล้ใกล้กันมีมอเตอร์ไซค์ล้มอยู่คันหนึ่งค่ะ
เลือดเนี่ยเปลื้อนทั่วคันไปหมดเลย คนร้ายไม่ต้องไปหาไกลอยู่แถวนั้นเอง
แล้วก็เป็นคนใกล้ชิดของผู้ตายเลยสามีค่ะนายอิดอัคคี
ช่างเรืองกุลวัยสี่สิบสามปีนะคะหลังก่อเหตุเขาก็เดินเหม่อลอย
เดินแบบเหมือนงงเหม่ออยู่แถวนั้นนะคะ
แต่ไม่ได้หนีไปไหนนะ แต่ไม่ได้หนีไปไหนวิน
ตัวสามีคนนี้เขาก็ยอมรับสารภาพนะเขาบอกว่า ก่อนเกิดเหตุเขาพาลูกสาววัยเก้าขวบซ้อนมอเตอร์ไซค์รับจ้างไปสะกดรอยภรรยาที่หน้าที่ทำงานเลยค่ะ
เห็นภรรยาซ้อนท้ายรถมอเตอร์ไซค์ไปกับผู้ชายคนอื่น โกรธ คิดว่าภรรยาเนี่ยปันใจ
ฝ่ายรถคันของภรรยาพอได้ยินว่าเออมีคนเรียกเนี่ยเขาก็ชะลอรถ
พอชะลอเท่านั้นแหละค่ะเขาก็ลงจากวินมอเตอร์ไซค์แล้วเดินเข้าไปกระหน่ำแทง
ไม่ถามอะไรสักคำเลยนะพุ่งเข้าไปแล้วก็แทงเมียตัวเองอะค่ะ
สิบสี่แผลรวดตายตรงนั้นเลยแทงเสร็จตัวเองก็เดินสะปัดสเปย์ออกไปหน้าปากซอย
เนี่ยแทงแบบเนี้ยคุณผู้ชม แล้วก็เดินออกไปหน้าปากซอย
จนชาวบ้านแล้วก็วินมอเตอร์ไซค์ช่วยจับตัวเอาไว้ได้ คุณระวีการแก้ววิจิตผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวีเราลงพื้นที่ไปนะคะ
ให้ไปตรวจสอบที่เกิดเหตุถามชาวบ้านแถวนั้นเลยเขาก็บอกว่าโอ้โห
มันเป็นเรื่องที่ทั้งน่าสยดสยองทั้งน่าตกใจแล้วก็น่าหวัดกลัวมาก
ซอยนี้อยู่มาตั้งนานแรมปีไม่เคยเจอเหตุการณ์อุกอาจอุกชะกันแบบนี้เลยอะ
คนที่อยู่ในเหตุการณ์เขาเล่าให้ฟังนะคะว่า ผู้ตายกับผู้ชาย
เขาบอกว่าเป็นแฟนใหม่แต่อันนี้ก็ยังไม่รู้แน่ชัดนะเออนี่คนเห็นในการเขาก็เล่ามาว่า
ผู้ตายกับผู้ชายที่ขี่มอเตอร์ไซค์มาเนี่ยไม่ใช่คนแถวนี้
แต่ชาวบ้านหลายคนบอกว่าสองคนนี้เพิ่งมาเช่าห้องพักอาศัยอยู่ด้วยกันได้ไม่นาน
ก่อนเกิดเหตุก็ไม่ได้ทำไม่ได้ทะเลาะกัน แล้วก็มาสังเกตเห็นว่า
อยู่ผู้ตายเนี่ยถูกทำร้ายจนนอนจมกองเลือด
แล้วก็มีฝ่ายผู้ชายนั่งจับมือศพด้วยความตกใจพูดอะไรไม่ออกเลย
ทีนี้ผู้สื่อข่าวเราก็ไปสอบถามพี่วินมอเตอร์ไซค์คนนึง
เป็นคนที่ได้พูดคุยกับนายอิดอาคีคนก่อเหตุด้วยค่ะ
เขาบอกว่านายอิตาคีเนี่ยพอก่อเหตุเสร็จแล้วนะ
เขาเดินไปนั่งใกล้กับวินเพลิงวินนะคะ
แล้วก็ไม่ได้ดูมีท่าทีว่าจะหลบหนีหรืออะไรเลย
พี่วินถามว่าคุณเกิดอะไรขึ้นมันทำไมเป็นอย่างนี้
เขาก็ตอบคำถามพี่วินทุกคำถามอย่างใจเย็น
แต่ที่มันน่าสลดใจคือลูกสาววัยเก้าขวบที่ซ้อนมาด้วยค่ะ
ลูกพยายามถามตลอดเลยว่าพ่อเกิดอะไรขึ้นมันเป็นอะไรมันมีอะไรเกิดขึ้น

สุดท้ายแล้วทั้งพี่วินและชาวบ้านทนดูภาพนี้ไม่ได้ค่ะ
ต้องพาน้องวัยเก้าขวบออกจากพื้นที่ตรงนั้นไปเลย
ดีแล้วค่ะก็ต้องแยกเด็กออกไปเด็กเขาไม่รู้เรื่องไม่เกี่ยวด้วยอะ
ไม่อยากให้เห็นภาพแม่ตัวเองนอนจมกองเลือด
ไม่อยากให้รู้ว่ามันเกิดอะไรขึ้นลองไปฟังเสียงพี่วินดูหน่อยนะคะ
คนที่เขาแทงเนี่ยเขามานั่งอยู่โต๊ะไม้ตอนนั้น
เขามานั่งอยู่กับเขาเขาเหมือนว่าเขาแบบตาเขาลอยอะตาเขาลอยมาตลอด
แล้วพอดีมีเพื่อนวินหลายคนเขาก็เรียกว่าพี่เดี๋ยวเขาจะหนี
แล้วก็เราก็บอกว่าให้เขานั่งคุยกันก่อนดีกว่า
แล้วผมก็บอกเขาว่าทำไมถึงทำแบบนี้
ลูกเราก็มีใช่ไหมทำไมถึงคิดอย่างนี้
เขาก็เลยบอกว่าผมแบบผมคิดมานานแล้ว

เพราะลูกก็เป็นผู้หญิงด้วยถ้าจะเลิกกันก็คุยกันดี
เขาก็ยังย้ำคำเดิมว่าเขาทนเขาทนมานานแล้วไงเขาทนมานานแล้ว
ผมก็พยายามมาคุยกับเขาส่งน้ำเขากิน
พยายามจะพูดกับเขาว่าน้าไม่น่าทำแบบนี้นะ
เพราะว่าตอนนี้น้องเขาก็ขาดแม่แล้ว
แล้วเขาจะต้องขาดพี่อีกเหรออะไรประมาณนี้มากกว่า
ที่ผมคุยกับเขาก็หลังจากคุยกันเสร็จแล้ว
เพราะว่าผมคิดดีแล้ว
ผมคิดดีแล้ว พันตำรวจเอกธินกรสมวันดีผู้กำกับการสนพระโขนง
ก็แหมเขาก็ให้การอย่างนี้กับตำรวจเหมือนกันนะ
ฟังแบบนี้แล้วก็ต้องบอกเลยค่ะว่า
ผู้ก่อเหตุเองเขาก็ยอมรับว่ามีปัญหาเรื่องครอบครัว
ไม่ได้หย่าร้างจนกระทั่งภรรยาเนี่ยออกจากบ้านมาหลายเดือนแล้ว

ที่เขาบอกกับพี่วินไงว่าผมคิดมานานแล้ว
คือมันมีการคิดคิดมาแล้วอะค่ะใช้คำนี้ก็ยังได้
ติดตามดูพฤติกรรมจนมั่นใจว่าภรรยามีผู้ชายคนอื่น
ก็เลยตัดสินใจก่อเหตุแล้วทั้งสามคนคือสามีภรรยาและผู้ชายอีกคนนึงทำงานที่เดียวกันค่ะ
ตำรวจก็แจ้งข้อหาฆ่าผู้อื่นโดยเจตนา
นำตัวไปทำแผนประกอบคำรับสารภาพที่จุดเกิดเหตุตอนตีห้าเช้ามืดวันนี้นะคะ
แล้วก็นำตัวฝากค้างที่ศาลจังหวัดพระขนง
ส่วนศพของฝ่ายภรรยาเนี่ยถูกส่งไปผ่าพิสูจน์ที่นิติเวชศาสตร์โรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์ค่ะ
ทางญาติของผู้ตายก็บอกว่าไม่ขอให้ข่าวกับเรื่องที่เกิดขึ้น
แล้วก็รับศพไปบำเพ็ญกุศลทางศาสนาเรียบร้อยแล้วนะคะ
และที่น่าสงสารที่สุดก็คือลูกสาววัยเก้าขวบนะคะ
ทีนี้ก็ไม่รู้จะอยู่กับใครแม่เสียชีวิตส่วนพ่อก็ต้องติดคุก
แล้วก็ตำรวจก็ต้องลองพิจารณาข้อหาดู
เพราะว่าทางคนก่อเหตุบอกว่าเตรียมตัวมาก่อน
เตรียมการมาก่อนคิดมานานแล้วจะมาฆ่าเมีย
มันก็เหมือนกับการไตร่ตรองไว้ก่อนข้อหามันอาจจะหนักขึ้นแล้วโทษก็หนักขึ้นด้วย นะคะ ค่ะ